คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะที่บุรีรำนะคะ
หมอแต๊กค่ะหมอดูฉกทรัพย์อะค่ะ หมอดูฉกทรัพย์
ผู้เสียหายเป็นสิบสิบรายเลยค่ะคุณผู้ชมคือผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็ได้ยินชื่อหมอดูแต๊ก
นี่นะคะคนนี้นะฮะว่าดูดวงแม่นไม่คิดเงินด้วย
แต่พอไปดูเขาก็จะทักเรื่องไม่ดีไงต้องสะดอกเคราะห์ต้องต่อดวงเสริมดวง
ก็จะให้ถอดสร้อยทองเอาเงินที่ติดตัวใส่ห่อผ้าแล้วเข้าตู้ล็อกเอาไว้
บอกครบกำหนดหรือว่าหายป่วยแล้วอะไรแล้วค่อยมาแกะดู

พอแกะปุ๊บทองจริงกลายเป็นทองปลอม

แกะปุ๊บทั้งทองทั้งเงินหายไปหมดแล้วค่ะ

แต่เงินทองเขาหายไปเลยค่ะที่อยู่ในห่อผ้าเนี่ยนะคะ

ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพชำนินะคะ

นายประวิทย์ชุ่มจิ้งหรีดอายุสามสิบสองปีค่ะครับ

คือชาวบ้านเขาลือกันว่าหมอแต๊กดูดวงแม่นมาก
ไม่เก็บเงินด้วยก็เลยไปลองดูดวงดู
พอเริ่มดูหมอแต๊กทักเลยดวงไม่ดีนะ
ต้องแก้นะต้องทำพิธีเสริมดวง
มามาทำพิธีกันแล้วก็ทำพิธีในห้องสองคนนะคะ

แต๊กบอกว่าเงินสดที่ติดตัวมีอยู่เท่าไหร่เอาออกมาให้หมด
ทองรูปภัณฑ์ที่มีเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่เอาออกมาให้หมด
เป็นพิธีเรียกทรัพย์
ชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าตอนแรกก็เอกใจเหมือนกันแหละ

แต่พอฟังหมอแต๊กบอกนะบอกว่าเนี่ย
เงินกับทองทั้งหมดเนี่ยนะจะเอามาทำพิธีนะ
เอามาพันกับเทียนแล้วก็จะห่อผ้าขาว
แล้วให้เราเองเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในตู้ที่บ้านให้มิดชิดเลย

หมอเองก็ไม่ได้ไปยุ่งนะให้ไปเก็บไว้ที่บ้าน

ใช่ที่บ้านของตัวเองไม่ใช่ที่บ้านหมอดู
เขาก็เลยเชื่อไงโอ้โหทองน้ำหนักสี่บาทนะคะ

กำไรข้อมือน้ำหนักอีกบาทนึงเงินสดอีกห้าพัน
ระหว่างทำพิธีหมอแต๊กเอาผ้าขาวมาคลุมร่างเขาทั้งตัวนะ
เปิดผ้าคลุมออกมาก็ให้นำผ้าขาวที่อยู่ในถุงนะคะ

ใช่ค่ะแต่ก็ตอนนั้นคนที่ไปดูดวงโดนห่อผ้าปิดหน้าปิดตาไปหมดแล้วไง

แล้วพอเปิดผ้ามาหมอแต๊กห่อทองห่อเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เปิดที่บ้านมันไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะ
นี่ค่ะนางสุพัตรากมลจิตอายุห้าสิบสองปีเป็นอีกรายที่โดนหลอกเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้เสียหายดูหน่อย
แสดงว่า ทองสองเส้นเส้นละบาท

หรือว่าใส่เยอะได้เยอะได้เร็วเห็นผลทันตา
เราก็เชื่อลืมแล้วนี้เขาก็ทำพิธีให้เรา
มีใบขนุน ใบเป็นใบมงคลอะ ใบเงินใบทองใบอะไรก็ช่าง
ก็ใส่ ก็ใส่หมด
นี่เสร็จให้เอาเทียนมาสองอันแล้วก็ให้เขียนชื่อเขียนชื่อเทียนน่ะชื่อเรา
เขาก็พันพันพันไปพอพันเสร็จ

เขาจะใช้เราให้เราหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนู่นนี่

ไม่ไม่ไม่ในในในอยู่ในขณะทำพิธีนะมีคนอื่นอยู่
มีมีแต่เขาก็ใช้ใช้เราไปทำไปอย่างอื่น

อืมแล้วก็ใช้คนนี้ไปทำอีกอย่างอื่น
ไปเอานู่นมาให้ผมไปเอามีดไปเอาข้าวสารไปเอานู่น

และระหว่างที่เราระหว่างที่เราเราไปอะ เขาเอา

พันไว้ในไอ

นี่ อืม

นั่นใหม่ๆเลย ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ต้องไปดูกระดาษของของเทหรือของปลอม นี่แหละเหลือเห็นเหลือแค่นี้แหละหายเว้นหายเว้นวงหนึ่งกะสวยไต้หวัน

นี่สตังค์ เฮ้ย เลือดดะมันปืน

อันนี้เหลือมันน้อย สตังค์ยังอยู่
โอ้โห แสบจริงฮะหมอแต๊ก ค่ะ

ทุกผู้ชมครับเราไปดูประวัติเนี่ยหมอแต๊กเนี่ย

ที่ตะบนหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ

ไปดูที่บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยปกติบ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
หลังเกิดเรื่องนี้ตอนนี้บ้านปิดเงียบนะครับ
ปีที่แล้วหมอแต๊กเคยถูกจับคดีช่อโกง

เพราะว่าก่อคดีแล้วหนีไปบวชเป็นพระนะครับ
ติดคุกสิบปีพ้นโทษมาได้สักเจ็ดเดือน
หายออกจากหมู่บ้านไปสองเดือน
เป็นข่าวอีกแล้วนี่หมอแต๊กนะฮะตามตัวกันอยู่นะครับ
จากหมู่บ้านต่างในตะบนเมืองยางวันนี้

อย่างคนนึงเนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปวดหัวมาก

แล้วหมอแต๊กบอกห้ามเปิดนะ
ห้ามเปิดเด็ดขาดต้องรอให้หมอมาเปิดให้เอง

มาเปิดห่อผ้าขาวที่บ้านดูบ้าง
ไปเลยฮะสร้อยคอทองคำน้ำ
หนักหนึ่งบาทหายไปเลย
แม่สาวก็เลยเฮ็ดว่าห่อทองห่ออย่างให้ถอดห่อผ้าขาว แล้วก็พันพันมาให้เปิด เออ เดี๋ยวเพิ่นจะมาเปิดเองเฮ็ดพิธีเองหนูก็บ่กล้าเปิดแม่นบอก เออ มันนี่ทั้งนั้นโทรไปว่าถูกหลอกแล้ว

สาวรุ่งอรุณวรรณกิจอายุยี่สิบเก้าก็เป็นเหยื่อ
ของหมอแต๊กนะคะเธอบอกว่า

ให้นำเงินสดให้นำทองใส่ไว้ในห่อผ้าสีขาว

ถึงขั้นไปยืมทองญาติมา โอ้โห

แล้วหมอแต๊กบอกว่าต้องเก็บเอาไว้สิบสองวันนะ

คือคนที่ไปหาหมอแต๊กที่เป็นผู้เสียหาย

ห่อผ้าที่มีเงินมีทองอยู่เนี่ยมัดให้เรียบร้อยแล้วเอาไปเก็บเอาไว้ที่บ้านนะ
สิบสองวันเดี๋ยวหมอแต๊กมาทำพิธีเปิดให้เองเธอบอกผ่านไปสิบวัน
บางคนบอกว่าเปิดมาอ้าวยังมีทอง

ทักว่าเราดวงไม่ดีให้เราน่ะเสริมดวงด้วยการ ทำห่อผ้าขาวมาแล้วก็ให้เอา ให้เอาเงินถ้ามีเงินก็ใส่เงินแล้วก็ให้ถ้ามีทองก็ใส่ทองลงไปอะไรเงี้ยสร้อยทองหนูไปยืมไปยืมป้ามาด้วยไม่ใช่ของหนูเลยด้วยความที่แบบว่า ให้ทำพิธีแค่บอกว่าให้เอาไว้ในผ้าให้ทำ ขาวเฉยๆเนาะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเอาใช่ค่ะ
เอาปิดพอเขาปิดไว้แล้วเขาบอกว่าห้ามเปิด
เพราะว่าเขาไล่มนต์ไว้แล้วถ้าจะเปิดต้องใช้มนต์เปิด

แล้ว โอ้แล้วนี่หลายรายเหลือเกินจะตามหาตัวเจอหรือเปล่านะ ใช่ค่ะ